เปลือกส้มโอเชื่อมเป็นของกินของว่างอีกรูปแบบหนึ่ง อีกทั้งยังเป็นวิธีการถนอมอาหารด้วยการเชื่อม ซึ่งเป็นการใช้ประโยชน์จากเปลือก
ผลส้มโอมาปรุงรส ให้เกิดรสชาติใหม่ที่มีความหวานและสามารถจัดเก็บไว้กินได้
โดยผู้ที่มีความชำนาญในการทำเปลือกส้มโอเชื่อมจะมีเคล็ดลับอยู่ที่การปรุงรสด้วย
น้ำตาล ที่เข้าถึงเนื้อเปลือกส้มโออย่างพอดี
จึงจะได้เปลือกส้มโอเชื่อมที่มีเนื้อใส สีสวย รสชาติอร่อย ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพ